ก็เลยสงสัยว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย

แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเอามีดมาจะมาทำร้ายเพื่อนร่วมงาน
ก็วิ่งงานเหมือนกันนะครับ

เออนี่ไงมาหาเรื่องมาหาเรื่อง
มันจะมาแทงนะ นะ

ใช่ครับมันเอามีดมามันจะมาแทง เนี่ยเดี๋ยวผมก็เดิน

มันมาหาเรื่องอะโวยวาย
พอมานั่งตรวจงานด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
นี่ไงมันควักมีดแล้วควักมีดแล้วจะแทง
ของมีดจะแทง แล้วใครตักนะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุขึ้น
คือตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดหน้าร้าน
รายเดอร์เขามารวมตัวกันแล้วก็นั่งกดรับออเดอร์กันอยู่
อยู่ตรงซอยนิรันดิเจ็ดตรงแถวรามคำแหงสองตรงประเวศนะคะ

แล้วก็ทำทีขอดูโทรศัพท์เพื่อนหน่อย
บอกกดงานไม่ได้เลยทำไมคนอื่นกดได้เยอะกว่า

คุณเอค่ะซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะอายุยี่สิบเก้าปีเล่าให้ฟังบอกว่า
รายเดอร์คนนี้พูดทำนองว่าขอนั่งกดงานด้วยสิ
โปรแกรมโกงหรือเปล่าทำไมกดงานรับไม่ได้เลย
ขอดูมือถือหน่อยเหมือนกับเข้ามาหาเรื่อง
แต่ว่านายเอก็บอกว่าไม่ได้โทรศัพท์เป็นทรัพย์สินส่วนตัว
ปรากฏว่ารายเดอร์คนนี้ก็ชักมีดออกมาจากกระเป๋า

แต่ว่าเขาเอามือผลักแล้วก็หลบทัน

หลังจากนั้นคนอื่นก็เข้ามาช่วยกันห้าม

ผมก็ยืนยืนเท้าเอวอยู่แล้วเขาก็พูดว่าอะไรเท้าเอวอะไรจะเอาเรื่องเหรอ

เขาเปิดกระเป๋าออกมาเขาก็หยิบมีด ออกมา

ปัญหามันก็มาจากการแบบกดงานอะไรอย่างนี้
เขาก็ว่าพวกพวกรายเดอร์ที่มันมานั่งกดงานกับผมเนี่ยว่า
พวกนี้ใช้ของใช้โปรแกรมโกงใช้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ผมมองว่ามันไม่เกี่ยว
เขาจะใช้โกงหรือไม่โกงเราเราไม่ได้มีสิทธิ์ไปตัดสินเขาครับ
เพราะว่าถ้าเขาทำผิดจริงทางบริษัทเขาก็มีมาตรการในการลงโทษอยู่แล้ว
เขาก็สามารถแบนได้อยู่แล้ว แบนรายเดอร์ได้อยู่แล้ว
ตำรวจสนอุดมศุขนะคะก็ได้เรียกรายเดอร์ที่ก่อเหตุมาพูดคุยกันแล้ว
เจ้าตัวยอมรับผิดและขอโทษค่ะก็ตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ